ทีนี้พาไปหาอะไรแซ่บกับเมนูเนื้อกันหน่อย
คือจะบอกว่าเนื้อที่นี่แซ่บไม่พอนะ
คนขายก็แซ่บ
คุณดูเนื้อสิ เนื้อสันเลยนะ โอ้โฮ เอ

แต่เขามีนมหมูย่างเลย
คุณต้องไปหาทานที่บ้านคุณแล้วแหละ

ขายอยู่ที่นครราชศรีมา
ว่าเป็นพ่อค้าแซ่บก็เรียกอย่างนั้นก็ได้นะคะ
คือแซ่บจนสาวในเน็ตในโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์แซวกันแหละนะ
คนนึงเนี่ยมีชื่อว่าคุณไอนะคะอีกคนนึงชื่อว่าคุณเอฟนะคะ
และ หูคุณเขามีสามหนุ่ม

อีกหนึ่งคนชื่อว่าคุณเบียร์เป็นสามหนุ่มสามมุม
เปิดร้านขายเนื้อสดชื่อว่าร้านผู้ชายขายเนื้อ

ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดนครราชศรีมาเลย

ก็คือตรงตรงย่าโมอะคุณนะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอแล้วคุณดูนี่เนื้อที่เขาขาย
ปักหมุดไว้ร้านร้านซ่อมมือถือ
ปากหมุดร้านช่างเป้ซ่อมมือถือโคราชไง

เปิดบ่ายโมงถึงสี่ทุ่ม

เมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าเขามีพวกเนื้อย่างซอยจุลาบก๋วยเตี๋ยวพุงวัวด้วย
เป็นเมนูที่พ่อค้าเขาทำนะคะ

เขามีไอเดียยังไงในการค้าขาย

เอาเสื้อไปให้เขา เสื้อ ตลอดข่าวไปให้เขาใส่ เสื้อตลอด ข่าวเขา
จะหนาวอะฝนตกด้วยช่วงนี้นะคะ
เอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะไปอุดหนุน
เอาอย่าง นี้ดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้นะ จ๊ะ เออนะ
ถ่ายไปแล้วไม่ต้องโทรไปก่อกวน
โทรไปสั่งซื้อถ้าจะไปจริง
เอามาเป็นแบบไอเดียเป็นแบบว่ากิมมิกน่ารักในการค้าขาย
การค้าขายหรือขายของมันก็อยู่ได้ด้วยไอเดียและจุดขายของแต่ละร้านนั่นแหละ